ดูเหตุการณ์ที่หนุ่มใหญ่คนหนึ่งคุณผู้ชมขับรถกระบะไปพุ่งชนช้างป่าที่เขาใหญ่
ก๊อปปี้ตัวเองเสียชีวิตด้วยนะครับที่จังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ไปดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกันหน่อยคุณผู้ชม
มันก็มืดนี่แหละฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายกุดคร้าผ่านศึกพื้นที่บ้านเหวปลากั้ง
ตำบลหมูศรีอำเภอป่าช่องจังหวัดนครราชศรีมา
ช่วงข้ามของเมื่อวานนะฮะก็มีในที่เกิดเหตุเนี่ย
พบรถกระบะแวนอีซูซูสีขาวในสภาพด้านหน้ารถเนี่ยพังยับเลยนะครับ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตติดอยู่ในซากรถทราบชื่อคือนายนครินบุญชัยอายุห้าสิบแปดปี
ก็กู้ภัยต้องช่วยกันใช้เครื่องตัดทางน้ำร่างของผู้เสียชีวิตออกมานะครับ
ตรวจสอบเบื้องต้นทราบว่านายนครินขับรถมาคนเดียว
จากอำเภอมวกเหล็กมุ่งหน้าไปยังบ้านบ้านกุฎคล้า
พอถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยถนนมันมืดมากคุณผู้ชม

ประกอบกับจุดนี้เนี่ยมักจะมีช้างป่าออกมาหากินเป็นประจำ
คาดว่าผู้ตายคงเห็นช้างแบบระยะกระชั้นชิด
ไม่สามารถจะเบรกทันก็พุ่งชนช้างอย่างจังแบบนี้นะครับ
ด้านเจ้าหน้าที่อุทยานพร้อมกับทีมสัตวแพทย์กระจายกำลังค้นหาช้างป่าคาดว่าน่าจะบาดเจ็บเหมือนกันและคงโดนหนีเข้าป่าไปกระทั่งตอนสี่ทุ่มของเมื่อคืน ไปพบช้างป่า
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลท่าทางก็บาดเจ็บที่หัวแล้วก็ที่ขาหน้าด้วยนะครับ
ตอนนี้ตำรวจภูทรหมูศรีบอกว่าถนนเส้นนี้อยู่ใกล้กับแนวเขตอุทยานของเขาใหญ่
ก็จะมีสัตว์ป่าทั้งช้างกระทิงเก้งกวางออกมาหากินทุกวัน
ก็ขอเตือนนะครับคุณผู้ชมที่ขับรถผ่านสัญจรไปมาต้องระวังกันด้วย
อย่าขับเร็วควรสังเกตป้ายเตือนสัตว์ป่าเรื่องของการข้ามถนนด้วย
ส่วนบริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยเมื่อสองเดือนก่อนก็มีรถกระบะไปชนช้างป่าแล้ว
รถพังยับเยินแต่เหตุการณ์นั้นมีคนบาดเจ็บไม่ได้มีผู้เสียชีวิตนะครับ
คือเวลาขับรถผ่านพื้นที่ตรงนี้เราก็เตือนกันอยู่เป็นประจำนะคะว่า
มันเป็นพื้นที่ของเขานะ ถนนเราเนี่ยไปตัดผ่านบ้านเขา ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็ให้เกียรติเจ้าบ้านนิดนึง ดูหน่อยขับช้านิดนึงแล้วกันนะคะ ระวังด้วย